หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจได้ตัวแล้วนะฮะลูกชายที่ใช้ปืนยิงแม่จนเสียชีวิต
หลังจากทะเลาะกับพี่ชายแล้วแม่มาห้าม วันนี้ตำรวจสพนาเฉลียง
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับนี่ฮะคุมตัวในพรมพิทักษ์แก้วเงาหรือว่าในหนึ่ง
ตอนที่จับได้เมื่อคืนนะครับ วันนี้คุมตัวไปที่วัดโพเย็น
ก่อนจะทำแผนเนี่ยให้ไปขอเข้ามาต่อหน้าโรงศพของแม่
ลงจากรถตู้มานะครับ พอลงจากรถมาญาติญาติก็เอาขันห้าก็คือ
อกไม้ทูบเทียน มาให้ผู้ต้องหา ก็คือมาให้ลูกชายนั่นแหละ
เพื่อให้ไปกราบขอเข้ามาจากแม่

งที่วัดเนี่ยนะครับ ในหนึ่งนี่ก็สวมหมวกกันน็อกมานะครับแต่
สังเกตได้เลยว่าก็นี่กราบแม่ทั้งน้ำตา
แล้วฮะนี่แล้วก็ถอดหมวกนะฮะตำรวจก็ถอดหมวกกันน็อกออกมา
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้อง

ก็จะมีเสียงญาติพี่น้องบอก ในหนึ่งนี่เป็นคนดีนี่เห็นไหมฮะ ลูกพี่ลูกน้องของ ผู้ตายก็คือแม่ของในหนึ่งนะฮะซึ่งก็มีศักดิ์เป็นน้าเนี่ยนะครับ
น้าชายนะฮะ วันนี้ก็มากอดหลานชายบอกทุกคนให้อภัย
เป็น น้าสาวนะฮะน้าสาวนะครับน้าผู้หญิงน้าบัวผัน คือน้าบัวผันบอกทุกคนให้อภัยในหนึ่งนะฮะ
แล้วก็บอกกับ พี่สาวไป ว่าให้โอโหสิกรรมกับลูกชายด้วยเพราะทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
คือน้าบัวผันบอกสงสารหลานชายมากเขาเจอมรสุมชีวิตมาตลอด
กดดันเจอปัญหาสารพัด
น่าจะสุดทนแล้วความจริงวันนั้นเนี่ยตั้งใจจะไปยิงพี่ชาย
แต่แม่มารับเคราะห์แทน
ยืนยันว่าหลานชายเป็นคนดี

พูดบอกว่าผมขอโทษบอกเป็น
มันไม่เคยเสียจากทีมเราเคยพลาดหรอก
นี่มันจะยิงพี่มัน จ้า เสียใจจัง ที่หลานไปอย่างเงี้ย
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุดนะครับ
จุดแรกก็เป็นบ้านหลังเกิดเหตุก็คือบ้านของตัวเองนั่นแหละนะฮะ
ผู้ต้องหาบอกว่าจุดนี้เนี่ย ใช้ปืนจะยิงพี่แล้วแม่เข้ามาห้ามก็ปืนก็เลยโดนแม่ไปเสียชีวิต
แล้วก็หนีไปอยู่ที่ป่าหลังบ้าน
จุดที่สองเป็นริมบ่อน้ำเป็นสวนของชาวบ้านห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุไปหกร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะ
ในหนึ่งบอกทำหล่นหายขณะหลบหนี ระหว่างหนีนี่ก็ไปอยู่ตามสวนของชาวบ้าน
คืนนึงก็ย้ายที่นอนไปหลายที่ บอกว่าบางที่มันยุงกัดด้วย
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงแม่ ตอนก่อเหตุเนี่ยมีเสียงแว่วเข้ามาในหู
แล้วก็มีอาการเครียดด้วยในช่วงนั้น
คืนนึงผมย้ายไม่รู้กี่ที่ครับยุงมันกัดครับ เอาจุดจุดเป็นหลักเลยว่าเรานอนตรงไหน คืนที่สอง

ตรงไหนครับเนี่ย ตรงไหนครับ คือ
ตรงนี้ก็นอนข้างตรงนั้นก็นอน แล้วมีปืนแล้วทำไมอะพี่หนึ่ง เราต้องการดู ป้องกันความปลอดภัย โอเค
เรื่องราวเยอะแยะมันก็ เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรพี่ นี่
มันมีส่วนที่ผม มันมันแว่วเหรอพี่หรือยังไง
ชาวบ้านหลายคนก็มาดูการทำแผนนะครับบางคนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะฮะ
บอกเห็นใจคนก่อเหตุอยู่เหมือนกัน เพราะความจริงแล้วเขาไม่เคย
สร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาก็รักแม่เขามาก เป็นกำลังหลักในการหาเงินเลี้ยงดูคนในบ้าน
ไม่คิดว่าจะมีเหตุสะเทือนใจแบบนี้ ลูกสาวของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ ความจริงพ่อเนี่ยตั้งใจจะมามอบตัวอยู่แล้ว
แต่ถูกจับได้ก่อน เมื่อ คืนที่ได้คุยกับพ่อ พ่อก็ ยังเครียดอยู่ ร้องไห้ ตลอดเวลา อาการแก เครียด ที่แกพูดไม่รู้เรื่องก็เป็น เพราะแกนี่แหละ
ถามอะไรก็พยักหน้าอย่างเดียว กลัวว่าพ่อจะคิดสั้น
ได้แต่พูดให้กำลังใจพ่อพ่อยืนยันว่าทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
คุยเชิงให้กำลังใจกันเฉยๆค่ะ พ่อได้พูดอะไรไหมเรื่องที่ ทำ ก็ ไม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะก็ยังห่วงอยู่ค่ะ ห่วงว่าแกจะคิดอะไรไปเรื่อย
เพราะแกก็ยังซึมอยู่ ยังเครียดอยู่
ส่วนพี่ชายของผู้ต้องหานะครับ ที่มีเรื่องมีราวกันก่อนนะฮะ
ที่แม่จะมาห้ามแล้วแม่ก็เลยถูกยิงเสียชีวิต
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นถ้าตัวเองไม่ทะเลาะกับน้องชาย
แม่คงไม่เข้ามาขวาง แล้วคงไม่สูญเสียแม่
ส่วนน้องก็ไม่ต้องติดคุก เขาบอกเขารู้สึกผิดมาก
ที่มีส่วนทำให้แม่ต้องตายอยากจะไปขอโทษน้องชาย
อยากจะไปเยี่ยมอยากจะไปคุยด้วย แต่ญาติญาติเขายังห้ามอยู่
เขาบอกอย่าเพิ่งไปเยี่ยมเลยนะคือความจริงเขาบอก
เขาอยากจะมาเยี่ยมตอนที่เนี่ยอยู่ที่ห้องคุมขังที่สพนาเฉลี่ยง
เขาไม่ให้ผมเข้าไป ทั้งลูกหลานเขาก็ไม่ให้เข้าไป ในหนึ่งก็ถูกจับได้ที่ป่าหลังบ้านเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆนะครับ
วันนี้ทำแผนเรียบร้อยพาไปกราบขอเข้ามาศพแม่เรียบร้อย
ก็ถูกฝากขังดำเนินคดีกันต่อไป ถูกแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
พยายามฆ่าผู้อื่นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะ ค่ะ
ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต